กับน้องตินาสุพนาศนะครับ

เป็นไฟไหม้ร้านเต้าหู้ดำดังตลาดย่านพุทธารามนะฮะ

ทำให้น้องตินาเนี่ยสูญเสียคุณพ่อคุณแม่ไปนะครับ

ไฟไหม้นะฮะที่ร้านเต้าหู้ดำสมุนไพรเจ๊อั้งนะฮะ
โอท็อปดังกลางตลาดโพธารามนะครับ
พบผู้เสียชีวิตถูกไฟคลอกดับสองรายนะครับ

น้องตินาสุพนาศจิตรีรานะครับ
เบื้องต้นนะฮะค่าสาเหตุจากไฟฟ้ารัดวงจร
ความเสียหายตอนนี้ยังไม่สามารถประเมินประเมินได้นะครับ
ในที่เกิดเหตุนะครับเป็นอาคารพาณิชย์สองชั้นนะครับ

ห้องเก็บของชั้นบนนะฮะเพิ่งเป็นชั้นสองของตัวอาคาร
เนื่องจากมีกล่องกระดาษจำนวนมากที่เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีนะครับ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยก็ต้องฉีดน้ำสกัดกั้นนะครับ
เพลิงไม่ให้ลุกลามไปข้างห้องนะครับ
เรียกว่าห้องแถวนั้นเป็นห้องแถวซึ่งเป็นไม้

และประสานรถน้ำดับเพลิงเนี่ยนะฮะ
จากพื้นที่ใกล้เคียงรวมนะฮะเจ็ดคัน

ใช้เวลานานกว่า สอง ชั่วโมง จึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้นะครับ
ตรวจสอบภายในนะครับพบห้องนอนสองชั้นเนี่ยนะฮะ
มีผู้เสียชีวิตสองราย
สภาพนะครับไม่เกลี่ยมนะฮะ
ทราบชื่อว่านายสมชัยจิตรีลาอายุหกสิบหกปี
และนางปียวานจิตรีรานอายุหกสิบห้าปีอดีต

โดยทั้งคู่นะครับเป็นคุณพ่อคุณแม่ของดาราสาวหล่อนะฮะ
น้องตินาสุพนาศจิตรีรานะครับ

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐออนไลน์นะฮะได้มีการตรวจสอบนะครับ
แล้วก็ได้มีการสอบถามผู้จัดการส่วนตัวของน้องตินานะครับ ได้รับการยืนยันว่าเหตุไฟไหม้ดังกล่าวเนี่ยฆ่าชีวิตของคุณพ่อคุณแม่น้องตินาจริงนะฮะ แต่เวลานี้เนี่ยน้องตินายังพูดจาเนี่ยไม่รู้เรื่องนะฮะเพราะว่า ยังเสียใจแล้วก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ อืม ช็อก
เบื้องต้นนะฮะมีการนำศพของทั้งสองท่านมาชนสูตรหาสาเหตุนะฮะที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับ
แล้วก็นำศพเนี่ยนะฮะไปที่โพธารามจังหวัดราชบุรีเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ
จากการสอบสวนนะฮะนางสาวสมใจจิตรีลานะฮะอายุเจ็ดสิบสี่ปีนะฮะเป็นเจ้าของร้านเนี่ยนะฮะ
ก็บอกว่าตัวเองนอนอยู่ด้านล่าง
ส่วนน้องชายและน้องสะพ้ายอยู่ชั้นสอง
ได้ยินเสียงคุณผู้ชมครับเหมือนกับเสียงเหมือนกับของตกดังปั้ง
เสร็จก็เลยขึ้นไปดูที่ชั้นสองปรากฏว่าพบเพลิงกำลังไหม้อยู่
ก็เลยตะโกนเรียกน้องนะฮะทั้งสองท่านบอกว่าให้ลงมาให้หนีเร็ว
แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็มาพบอีกทีนึงเนี่ยฮะ
ทั้งสองท่านเนี่ยถูกไฟคลอกเสียชีวิตแล้ว
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะน่าจะเกิดจากสาเหตุที่ทั้งสองท่านเนี่ยนะคุณพ่อคุณแม่ของน้องตีนาเนี่ย
สำลักควัน นะฮะแล้ว ก็หมดสติไปแล้วหลังจากนั้นไฟถึงได้ เข้าไป ไปไป ไปคลอกนะครับก็ อื ม ได้ ครอบไป คลอก
ส่วนน้องตินาเมื่อตอนแปดโมงเช้าก็ได้มีการโพสต์รูปครอบครัวตัวเอง
ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวนะครับพร้อมระบุข้อความนะครับว่า
หลับให้สบายนะป๊าป๊าหมาม้า

เคยไปร้านนี้นะถ้าเราจะไม่ผิด ใช่ไหม คือพอ
แล้วเราเคยไปถ่ายรายการตลาดสดที่นั่นเราจำได้ร้านเจ๊อังเนี่ย

ดูสิฮะ น่าสงสารมากเลยอะ

สาเหตุน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร

นะครับตัวตัวน้องเองเนี่ยนะฮะก็มีผลงานอยู่ตอนนี้ก็กับทางช่องสาม
นะถ่ายละครอยู่นะครับ นะครับอ้าวก็ แสดงความเสียใจด้วยนะครับ